ในการลงไปกู้รถเก๋งที่จมอยู่ในบ่อน้ำลึก

คือเจ้าของรถขับมาหาญาติ

ขับไปขับมาตกลงไปในบ่อน้ำแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยจตุรธรรมประทีพานทอง

นำรถเก๋งที่จมอยู่ในบ่อน้ำ
พื้นที่หมู่แปดตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชมบุรี

จุดเกิดเหตุเป็นบ่อน้ำธรรมชาติกว้าง ห้าสิบ เมตร แล้วก็ลึกประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ
กู้ภัยต้องลงงมค้นหาในน้ำ
จนกระทั่งหน่วยกู้ภัยโผล่ขึ้นมาแล้วบอกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะฮะ
รถเก๋งจมอยู่ใต้น้ำห่างจากฝั่งไปประมาณสิบห้าเมตร

ทีนี้ก็ต้องใช้เชือกผูกล้อแล้วก็รถเครนดึงขึ้นมาจนสำเร็จนะครับ
ทะเบียน เก้า กไก่ถถุง เก้าศูนย์หนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้าพังยับเลยกันชนหลุดกระจกข้างก็หลุด
ประตูฝั่งคนขับถูกเปิดออกนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดประดาน้ำก็เปิดเผยนะครับ
หลังจากรับแจ้งก็รีบนำกำลังมาตรวจสอบ
พบว่ารถจมอยู่ก้นน้ำก้นบ่อลึกนะครับ
ใช้เวลาเก็บกู้รถนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ขณะที่ญาติของคนขับรถเก่งก็เล่าให้ฟังนะฮะ
ว่าให้ทีมกู้ภัยฟังนะครับ
บอกว่าคนขับรถขับรถเดินทางมาจากกรุงเทพ
ก็จะขับมาหาญาตินี่แหละฮะแต่ว่าไม่ชำนาญทางครับ
พอถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งครับ
ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในบ่อน้ำ

ส่วนคนขับนะคุณหนีออกมาได้นะครับหนีออกมาได้
อย่างปลอดภัยนี่คุณคงแบบว่ารถกระจกทัน
แล้วก็รีบออกมาโดยที่ไม่ทันได้จมลงไปในน้ำนะฮะ

เปิดกระจกคนขับแล้วออกมาได้
นี่แหละครับกู้ภัยฝากเตือนถึงคนขับรถทุกคนนะฮะ
แต่ขอให้มองเส้นทางด้วยนะครับ
เพราะบางทีมันเจอโค้งอะไรที่แบบอันตรายแบบนี้
และบางอย่างคือไม่คุ้นชินไงคุณ
ไม่เคยมาก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ

นะฮะเนื่องจากได้แจ้งให้บริษัทประกันภัยเนี่ย

ส่วนทางด้านคดีความก็ยังไม่มีผู้เสียหาย
เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ